คุณแอนนาวรินทรครับคุณผู้ชมครับหรือว่าแอนนาทีวีภู
คนนี้เนี่ยเพื่อนสนิทคุณแตงโมเลย

เขาออกมาพูดแบบนี้ออกมาพูดความจริงเถอะนะคุณกระติกนะ
นี่แหละฮะคือยังมีหลายอย่างที่ข้องใจหลายประเด็นที่เกิดขึ้นบนเรือ
โดยเฉพาะวันเกิดเหตุหลังจากรู้ข่าวว่า แตงโมตกเรือเนี่ยนะครับ
ก็พยายามติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวแต่ถูกปฏิเสธ
บอกว่าให้ไปถามตำรวจเอาเองนะครับ
แล้วก็ห้ามไม่ให้ไปที่เกิดเหตุด้วยนะนะฮะ
ยืนยันว่า แตงโมเนี่ย นะคุณแอนนาบอก คุณแตงโมว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ขออภัยฮะว่ายน้ำเป็นแล้วว่ายน้ำเก่งด้วยนะครับ
สามารถประคองตัวอยู่ในน้ำได้นะครับ
อันนี้คุณแม่ก็เคยบอกแล้วว่าแตงโมว่ายน้ำเก่งนะครับ
ถ้าไม่บาดเจ็บรุนแรงซะก่อนนะนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่า
แตงโมเนี่ยนะฮะจะไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
อย่างที่คนบนเรืออ้างเพราะนิสัยแตงโมถ้าทนไม่ไหวนะรู้นี่เขาเพื่อนสนิทกันจริงๆอะ เขารู้ถึงขั้นที่ว่าถ้าโมมันจะฉี่เนี่ยแอนนาบอกนู่นเขาจะขอ ค่ะ
พลาสติกมาแล้วให้เพื่อนบังไว้นี่เพื่อนสนิทเขาเล่าฮะ แต่มันจะมีข้อความหนึ่งที่เขาส่งเข้ามาในกลุ่มที่เขียนว่ากลับบ้านไป อันนี้หลังจากนั้น อันนี้หลังนั้น หลังจากนั้นใช่เพราะว่า
พอเราหาก็ถามว่าอยู่ไหนเราก็เลยเหมือนพยายามติดต่อเขาเขาก็ติดต่อมาได้ทีจนประมาณตีหนึ่งกว่าๆเขาก็ส่งมาว่า บอกว่าไปเจอกันที่บ้านเลย เออไม่ต้องมาบอกแล้วเราเราเลยงงว่าไปเจอทำไมที่บ้าน
เรามาถึงที่แล้วเราอยู่กับพี่เบิร์ตเนี่ยอยู่ที่โป๊เนี่ยแล้วแล้วแล้วพี่อยู่ไหน แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าพี่อยู่ตรงเนี้ยเขาก็เลยเราก็เลยโทรไปคราวนี้เขารับสายเราก็เลยรู้ว่าเขาอยู่ตรงที่ท่าเรือนั้น
โกดังเรือเราก็ไปเจอพอเจอปุ๊บลงรถ
ก็เจอก็เจอแก๊งเพื่อนเขาเขาก็ถามเราว่าเราคือใคร
เราก็บอกว่าเราเป็นผู้จัดการแตงโม
เขาก็อ้ำอึ้งแล้วบอกว่าพี่กติกอยู่ไหนบอกอยู่ข้างใน
เราก็เดินเข้าไปหาพี่กติกแล้วก็ถามพี่กติกว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมโมตกน้ำเขาก็เลยอธิบายตามที่ที่บอกหมดก็คือ
โมไปปัสสาวะหลังตรงตรงหลังเรือแล้วพลัดตกลงไป
แล้วถามว่าแล้วทำไมถึงแบบไม่รูปไม่ช่วยหรืออะไรอย่างนี้เขาบอก

อันนี้เราเห็นเรือเราก็ตกใจว่ามันจะปัสสาวะท่าไหนกันได้อะ
คือเห็นสภาพเรือแล้วเราก็ยังงงว่าแล้วเขาจะไปปัสสาวะกันยังไง
แล้วตรงตอนปัสสาวะคือจอดเรือไหมหรือยังไง
อยากให้กระติกรู้ว่าโมรักกะติกมากขนาดนี้
ขณะที่ว่าไม่อยากทำให้กระติกเสียใจแม้แต่นิดเดียว
วันนี้มันเกิดเรื่องแล้วแล้วโมก็ไปแล้ว
แต่อยากให้กระติกออกมาพูดให้ทุกคนหายสงสัยหายคาใจ
เหมือนที่โมรักกะติกกะติกก็ควรจะรักโมบ้าง
ถึงจะรักและไม่แสดงออกอะไรก็ตามแต่ก็ควรจะออกมาให้ข้อมูลบ้าง
ถ้าข้อมูลมันเป็นข้อมูลที่ ตกเรือหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
เราว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบัง
ไอจีมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของแตงโมต้องมีรหัสผ่าน
แอนนาเชื่อนะครับคุณผู้ชมฮะว่าผู้จัดการมีรหัส
มันเป็นของกลางตอนแรกก็อยู่กับกติกใช่ไหมกระทั่ง
เมื่อวานคุณแม่ของคุณแตงโมแจ้งว่าได้รับโทรศัพท์คืน
มาแล้วนะฮะก็เอามาให้พนักงานตรวจสอบนะครับแล้วก็เก็บ
เป็นหลักฐานนะฮะยืนยันว่าแตงโมแอนนายืนยันบอก
งโมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอนแล้ววันเกิดเหตุ
โมก็ลงงานไว้ว่ามีไปลงเรือกินข้าวโดยมีกระติกไปด้วย
ซึ่งอาจจะไปทานข้าวกับเพื่อนก็ได้ยืนยันอีกนะครับ
คือ แม่ฟังแอนนาดีกว่าเธอไม่เชื่อหลายอย่างเลย
เราเคยถามโมรับไหมงานพวกนี้กินข้าวธรรมดาก็ได้เงินแล้วนะ
โมเคยพูดคำนึงว่าถ้ารับครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นว่ารับทั้งชีวิต
เพราะคนก็จะคิดว่าคนคนนี้คือดาราที่ตกอับและรับงานแบบนี้
ซึ่งนางก็บอกนางมีศักดิ์ศรีพอนางไม่รับนางไม่ทำงานแบบนี้
คราวนี้ประเด็นก็คือไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นเป็นงานจ้างงานจริง
แล้วโมรู้ไหมว่าต้องไปทำงานแบบนั้น
คราวนี้อันนี้คือประเด็นที่เรากำลังสงสัย
แล้วถ้าเกิดโมไม่รู้อะนิสัยโมเป็นคนที่ ถ้าทำอะไรที่ตัวเองไม่อยากทำ
หรือเป็นคนที่ถ้าไปฝืนตัวนางเนี่ยนางเป็นคนค่อนข้างแรง
โมไม่ยุ่งกับยาเสพติดแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ให้ตรวจร่างกายตรวจเลือดตรวจมาได้เลยว่ายังไงก็ไม่น่าจะเจอ
หลอกล่อให้ไปทำงาน entertain ไหมคะ อันนี้ขอไม่ยืน ไม่ทราบ อันนี้เราไม่ทราบ อะไรที่เราไม่ทราบเราจะไม่พูดถึงอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าเราก็ทางฝั่งนั้นเขาเราก็เข้าใจว่าฝั่งนั้นเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเป็นอุบัติเหตุก็ได้
เรายังสงสัยมากกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ
แล้วก็เราอยากฟังชัดว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงบนเรือ
เราตกไปตกยังไงตกแบบไหนทำไมถึงตก
แล้วตอนตกจมเลยเหรอหรือว่าไม่ตะเกียกตะกาย

ว่าเป็นมองว่าไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมคะ?
ไม่กล้าพูดอย่างนี้แล้วค่ะเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในบนเรือ

เพราะว่าต้องรอพิสูจน์นะคะ